คุณผู้ชมค่ะข่าวนี้บอกก่อนเลยว่าเป็นการเก็บตกวันแม่ที่ผ่านมานะ
เชื่อว่าหลายครอบครัวเราได้เห็นความรักความอบอุ่นกันไปแล้ว
แต่ครอบครัวนี้เราจะปล่อยผ่านไม่ได้จริงกับความน่ารักนี้คุณผู้ชมนะฮะ
สายฟ้าพายุเอามาฝากคุณผู้ชมอีกแล้วค่ะ
ไอ้ที่ว่าอลังการเนี่ยไม่ใช่ว่าเรื่องการจัดงานยิ่งใหญ่อะไรนะ

คือก่อนหน้านี้เราได้เห็นภาพนี้ไปแล้วนะคะเป็นภาพที่นี่เลยนี่
สายฟ้าพายุไปไหว้คุณย่าคุณดูซิคนไหนคนไหนเป็นใครกันบ้าง

ไซส์ตัวเนี่ยมันต่างกันเหลือเกินนะคะ
หลายคนก็แซวกันไม่ได้ว่าเนี่ยพี่ยุอะเสื้อสีน้ำเงินเนี่ยตัวเท่าคุณย่าอยู่แล้วนะ
ส่วนภาพตอนที่แม่ชมค่ะพาสายฟ้าพายุไปไหว้ยายนิง
อันนี้ก่อนอันนี้ไปไหว้คุณย่าแล้วก็ไปไหว้คุณยายด้วยไปที่บ้านเลย
โลเคชั่นก็เป็นการตั้งโต๊ะอยู่กันนอกบ้านตามสไตล์สบายนะ
แต่ดูอาการของพี่พายุนะคะไม่รู้ว่าร้อนหรือว่าเขินหน้าแดง
แดงเลยม้วนต้วนซะตัวกลมเลยคุณผู้ชมน่ารักมากนะคะ
และยังไม่หมดค่ะยังมีภาพตอนที่น้องสายฟ้าน้องพายุนี่นะ
เอาพวงมาลัยไปไหว้คุณแม่ชมน่ารักมากคุณดูสายตาเขาสินะคะ
พี่สายฟ้าเนี่ยทำสายตาอ้อนคุณแม่ส่วนพี่ยุนั่นอยู่ด้านหลังค่ะ
ให้กำลังใจห่างอย่างห่วงนะจ๊ะเออส่วนอีกภาพหนึ่งคุณผู้ชม
เรียกได้ว่ากราบนี่เป็นไงกราบของจริงคุณผู้ชมนะ
เพราะว่าทั้งพี่สายพี่พาเนี่ยพร้อมใจก้มลงกราบแม่ชมแบบเรียบสนิทติดพื้นกันไปเลยนะฮะ
พี่สายเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่พี่พายุดูเขาสิคะรักแม่มาก
หรือว่ากราบจนหลับไปแล้วก็ไม่รู้คุณผู้ชม
คือกราบสุดตัวจริงก้มหัวสุดขีด
แบบว่าถ้าแม่ไม่เรียกให้ลุกก็น่าจะค้างอยู่แบบนั้นไปถึงวันแม่ปีหน้าเลย
ก็รักแม่ไงรักแม่ก็เลยต้องกราบลงไปเยอะแบบนี้
อันนี้เป็นโมเมนต์น่ารักเก็บตกวันแม่ของครอบครัวนี้